วันนี้ก็มีปฏิบัติการตัดวงจรเครือข่ายยาเสพติด
เครือข่ายยาเสพติดชาวลาวเท่าแก่ลัน
ในพื้นที่ ยี่สิบ จุดใน หก จังหวัดของไทย
ทรัพย์ไปได้กว่า ยี่สิบ ล้านบาท
ที่สำคัญครับสามารถจับผู้สั่งการในฝั่งไทยได้
ติดตามปฏิบัติการครั้งนี้จากคุณวิมลวันธรรมภักดี
ครับ มันสิมาเอาของวันจันทร์ยามมื้อแลงอีกแม่นบ่ จั่งซั้นก็มื้อนี้มันว่าสิโอนเงินให้เราแม่นบ่
บทสนทนาระหว่างนายโกศลศรีมงคล
หัวหน้าชุดลำเลียงยาเสพติดเครือข่ายเท่าแก่ลันเศรษฐีชาวลาว
กับนางวันทาโคตะวงผู้สั่งการในฝั่งไทย
นำไปขออนุมัติศาลออกไหมจับนางวันทา
ในฐานะผู้สั่งการลำเลียงยาเสพติดเครือข่ายชาวลาวรายสำคัญ
การสนทนานางวันทาไม่รู้ตัวเลยว่า
นายโกศลกับพวกรวมห้าคนได้ถูกตำรวจจับตัวได้
ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ในชั้นการจับกลุ่มผู้ต้องหาให้การซัดทอด
ว่ารับจ้างนางวันทาขนกัญชา
แต่มาทราบหลังถูกจับกลุ่มว่าถูกหลอกให้ขนไอซ์ สี่ร้อย กิโลกรัม
ด้วยค่าจ้างเพียงสองแสนบาท
ตอนนี้นะคะตำรวจปราบรามยาเสพติดสองอยู่ระหว่าง
การเข้าตรวจค้นบ้านในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลอุทุมพร
อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายนะคะ
ซึ่งเป็นการเข้าตรวจค้นตามคำให้การซัดทอด
ของผู้ต้องหาที่ระบุว่าบ้านหลังนี้เป็นของผู้ที่สั่งการ
ให้มีการขนยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดหนองคายค่ะ
ตำรวจวางแผนนำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่หกสิบสามหมู่ที่สาม
ตำบลอุทุมพรอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดน้องคาย
จับกลุ่มนางวันทานและยึดทรัพย์สินมูลค่ากว่าสองล้านบาท
ประกอบไปด้วยโฉนดที่ดินกว่า สี่สิบ ไร่ ซึ่งเป็นที่สปก.
รถยนต์สองคันรถบรรทุกสิบล้อรถทำการเกษตรอย่างละหนึ่งคัน

พร้อมทั้งอายัดบัญชีเงินฝากธนาคารอีกหลายบัญชี
สอบสวนนางวันทายืนกรานภาคเศษไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แต่ยอมรับว่าเคยถูกจับคดีขนไม้พยุงเมื่อสามปีก่อน
ได้ ก็ยังงงอยู่ว่าโดนจับเรื่องอะไร
แต่เมื่อตำรวจบอกว่านายโกศลให้การซัดทอดว่า

และมีคลิปการสนทนาเธอจึงรับสารภาพ
ว่ามีนายทุนคือเท่าแก่ลันเศรษฐีฝั่งลาว
ที่สั่งยาเสพติดมาจากเมืองท่าขี้เหล็กประเทศพม่า
เธอทำหน้าที่เป็นเพียงคนกลาง
ประสานงานระหว่างนายทุนในฝั่งลาวและทีมขนในฝั่งไทย
โดยยืนยันไม่เคยเห็นหน้าหรือพบเจอกับเท่าแก่ลันแม้แต่ครั้งเดียว
การสืบสวนตำรวจพบว่าเครือข่ายเท่าแก่ลันใช้ไทยเป็นทางผ่าน
เพื่อส่งยาเสพติดไปยังประเทศที่สามผ่านชายแดนภาคใต้
ทางอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสมานานหลายปี ใน การสืบสวนและก็การขยายผลก็เป็นผู้สั่งการนะครับเป็นผู้สั่งการชุดลำเลียงและก็ติดต่อ
ทาง ผู้ส่งผู้ขายเจ้าของของนะถึงประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็ถือว่า จากการขยายผลต่อเนื่องมาหลายคดี
ก็ถือว่าเป็นเครือข่ายที่ที่ใหญ่นะครับที่ใหญ่ที่ใหญ่
ปฏิบัติการครั้งนี้สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สิบเอ็ดคน
แบ่งเป็นทีมลำเลียงรวมแปดคนทีมรถนำตรวจการล่วงหน้าสองคน
และระดับผู้สั่งการทั้งการนำยาเสพติดขึ้นที่ท่าน้ำเปอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับแขวงบริคำไซของฝั่งลาว
การลำเลียงขนไปยังภาคใต้ รวมไปถึงการจ่ายเงินให้กับเครือข่ายในแต่ละชุด
และจากการขยายผลตรวจค้นพื้นที่ ยี่สิบ จุดใน หก จังหวัด
ทำให้สามารถยึดทรัพย์สินได้กว่า ยี่สิบ ล้านบาท
แต่เชื่อว่ายังไม่เพียงพอตัดวงจรท่อน้ำเลี้ยงของเครือข่ายยาเสพติดกลุ่มนี้
วิมลวันธรรมพักดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน